พิธีบรมราชาภิเษกเป็นคติของพราหมณ์และพุทธปะปนกันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลปัจจุบันนั้นได้อัญเชิญน้ำมูลทาภิเษกเพื่อทรงสงฆ์มาจากท้องที่ต่างๆรวมกันทั้งสิ้นสิบแปดแห่ง
นำมาทำพิธีตั้งน้ำวงด้วยสายสิญจน์โดยมีพระสงฆ์สวดมนต์ติดต่อกันถึงสามวันตกวันที่สี่พระเจ้าอยู่หัวจึงเสด็จออกประทับมณฑปพระกระยาสนาน
ทรงสงพระองค์ด้วยน้ำมูลทาภิเษกการแปรสภาพองค์เข้าสู่ความเป็นกษัตริย์เริ่มขึ้นจากจุดนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน